แจ๊ดชวนชื่นจ้า
ญาติมิตรครอบครัวชวนชื่นกินข้าวกันแบบที่บ้านส่วนตัวหน่อย

จะเป็นวันตายเหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ไหมไปเซอร์ไพรส์ภรรยา
ด้วยบินค่าเสื้อผ้ารองเท้าที่สั่งจองไว้ถึงสี่แสนบาท
โอ้ตายแล้วเป็นลมโอ้ภรรยาแทบนั่นแหละเอาตายอะ
แจงภรรยาเนี่ยเขาเคยตั้งลิมิตเอาไว้ว่าของขวัญวันเกิดเนี่ย
งบไม่เกินสองแสนค่ะไปดูจ้ะ
ปีนี้โดนด่าว่าเมียไม่คุยด้วยสองวัน

ก็ปกติเขาให้อะ limit อะมันอยู่ที่ประมาณประมาณสองแสนใช่ไหม
ก็กะรอบอกทีเดียวเลยอะ กะบอกต่อหน้าญาติผู้ใหญ่เลยมันจะได้ไม่โดนว่าง
ก็สี่ สี่ สี่กว่า
โห จริงปะเนี่ย
จริง โดนด่ายับเลยเมียไม่คุยด้วยสองวัน เราก็ผิดด้วยแหละ
เราก็ไม่ได้รู้ราคาเราสั่งของ

เพราะว่างานโชว์ก็คงต้องพักยาวเลยนะคะ
แต่เรื่องทำเพลงบอกเลยจ้ะอาทิตย์หน้าจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่า
พฤษภาที่มาก็คือวันเกิดของตัวเองจ้ะ
ก็เราก็บอกน้องว่าเออถ้าเราช่วยได้ช่วยเหลือได้

เราก็เตี้ยอุ้มค่อมไม่ไหวเราครอบครัวเราก็ใหญ่
ก็ยังมีคนที่เขา
Cancel งานแล้วก็มีคนทั้งที่แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเขาจะรอรอจนกว่ามันจะนี่เรา
ค่อยคุยวันกันใหม่อะไรเงี้ยคิดถึงคิดถึงแต่เราผูกใจไว้ไม่ได้หรอก
คิดถึงไหมผมเชื่อมันคิดถึงทุกคนแหละคนที่เป็น ทำวงดนตรีอะ
เรามีพี่น้องเรามีครอบครัวเราอยู่ในนั้น
นี่คุณผู้ชมก็รอติดตามผลงานกันต่อไปเนาะ